อะไรเนี่ยมันมีส่วนพ่อสิ
เจ๊ ทำเป็นอารมณ์ดีอย่าลืมเงินเดือนพวกฉันนะ

เนี่ยล้มนอน ล้มแชร์เออ อ๋อไม่เคยดูอันนี้

นี่อะตั้งใหม่ นี่ร้าน

ค้าตลอดเลย ลูกค้าไม่มีอะ ดีแล้ว ไม่เคย พลุกพล่าน เลยลูกค้า ฮะ นี่ดีกว่า
ทายปัญหาดีกว่า ใครมาวะเนี่ย อะไรกัน ใคร
มา เป็น เรื่อง ปลาอะไร ปลา
สลิดแห่ปลากระพงแห่ปลาเก๋าแห่ปลากระป๋องแห่แห่แห่ เฮ้ย อะไรอะ อะไรกันเนี่ยเอ้ย เฮ้ยกระโดด

กินกุ้งอะไร

เนี่ย กินปลาอะไรอะ

ฮะ เฮียนะ ว่าไงนะ เอา พูดจีนซะแล้วเมื่อกี้พูดธรรมดาเลย

มาซื้ออะไรอะ

หรือต้องพูดใกล้ๆเพราะว่าอ้วนเนี่ย

แล้ว ขี่ล่าง เฮ้ย เฮ้ย ทะลึ่งทะลึ่งมาก เออ อะไร
เจ๊อยู่นี่นะพูดอะไร อะไรเนี่ย

เหรอเฮ้ย อย่างผีตกน้ำตายเคยจับไหม

มั่งอึกมั่งครึ่งอึกบวมด้วย

จับและขยุกขยุยอย่าไปจับมา อ๋อ

แก ผีมังเหี่ยว ทำไมอะ มันจับยาก
บางตัวอ้วนจับเลยยืด เดี๋ยว
รอขำก่อนสิ คาถา โอ้ย โอ้ อาศัยร่วมชุงละมุงอะ ไม่ใช่รถพ่วง

ผีมันเหี่ยว อ๋อ ผีมังเหี่ยว

และอย่างผีเด็กๆอายุประมาณสัก

มันมีพรบคุ้มครองผีเด็ก อ้าว มีพร
ไปแล้วมันมัน จะไป รบกวนวิญญาณผีเหล็ก เข้า ไป รบกวนอ๋อ
อย่างผีสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่จับได้ไหม?

อาจารย์เป็นว่าไง

ตรงจีนที่ผมเห็นมันมีแค่หกจุด

หก เอี่ยว เอียว อ่า ว่าร่ำเรียงมาเยอะ เรียงมาจากวักจริงเลย
วัดไหนชื่ออะไร วัดเศร้าโศก ต้องอาจารย์มาก็เศร้า ต้อง ต้องที่ วัดเส้าหลิน วัดเศร้าหลิน
มา จะบอกว่าตอง
ที่อ้วมา ทุกคงต่างเศร้าโศกกัน ตอนมาจาก
อยู่เมืองไทย มีเสือสองผืนหมองสองใบ เอารางวัลเพิ่มไอ้เวร โอ้ยอาจารย์ นี่มึงไปตบอาจารย์เขาได้ยังไงเนี่ย

อุ้ยไม่เคยเรียน

ผี ถ้าจับเป็นหมอผีหัวแดงไปแล้ว โอ้นี่จับผีมาเหรอ อันนี้ เป็น อะไรตาย อัวจับมาเองฮะ อันนี้เป็นอะไร ตายอะเป็นอะไรตายอะ อ๋อจามดังเลย
ตาย มันเกี่ยวอะไรจามดังแล้วตาย
อนอยู่ใต้เตียงจามเสียงดัง

จับได้เอาปืนยิงตายเป็นชู้เป็นชู้ เอ้าเฮ้ยแล้วทำไมอาจารย์กับผี
มาด้วยกันน่ะ เออ นี่เป็นผีที่อ้วจับไว้
อะไรมีของปลุกเสกไหม ไม่มีแล้วเนี่ย มีแต่ข้าวสารเส

ท่องท่องมนต์ภาษาจีนใส่มัน เออ

อาจารย์เก่งห่อ อ๋อจีน

ข้าวสารเสกอาจารย์หุงหมกแล้วอะไม่มีข้าวสารแล้วอะ แล้ว

เทปหน้ามีวิกไหม

ข้าวซ้อมมือมันเนี่ย
ว่าชอบ

เลี้ยวเสียหลูเวียอะ

เฮ้ยอันนี้ถูกอาจารย์
สรุปว่าข้าวสามสามแบบนี้

เดี๋ยวตอนนี้เขาจะไปเยอะ ของอาจารย์ครับอาจารย์ มันเป็นข้าวสาร
ไรซ์เบอร์รี่ หรือว่าข้าวหอม ของผมอาจารย์ครับ อันนี้ถูก
ข้าวสารสามแบบเนี่ยแบบไหนราคา

และนี่ก็คือคำถามข้อที่หนึ่งของคุณอาย
ข้าวสารสามแบบคุณอายจะรู้หรือไม่

บ